สำหรับเรื่องนี้ต้องขอให้ใช้วิจารณญาณ

ป่าช้ารกร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเพลงงิ้วดังออกมาจากป่าช้า
ได้ยินเสียงเหมือนคนตั้งวงเล่าอยู่ข้างใน
ก็สงสัยว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า
ก็เลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่าไม่มีใครสักคนเลยนะคะ
มีแต่หลุมฝังศพเก่าๆอยู่ในป่าที่รกร้างค่ะ
โอ้ดูบรรยากาศสิ นี่แหละ มีแต่เนี่ยแหละค่ะที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ น่ากลัว
เป็นสถานที่ชวนขนหัวลุก ที่นี่อยู่ที่ชุมชนภูดอน
ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
คนที่ไปเจอแจ็คพอร์ตกลางดึกก็คือพี่คนนี้ค่ะ
พี่สมพรบัวกระท้อนแก้ว พี่เขาก็พาไปดูสถานที่
พี่ก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์เล่าให้เราฟังแบบนี้
ปกติเนี่ยจะมาเฝ้าไร่เฝ้าวัวให้กับคนรู้จักคนหนึ่งที่ป่ายูคาลิปตัสแห่งนี้
แต่ปรากฏว่าคืนวันก่อนประมาณสักตีสองกว่าๆได้ค่ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แล้วก็ได้ยินเสียงคนเหมือนกำลังตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ก็เลยจะเข้าไปดูว่ามีใครเข้ามาในพื้นที่
พอเข้าไปไม่เจอใครสักคนเจอแต่หลุมฝังศพแบบนี้ค่ะ
หรือว่าห่วงซุยนั่นเองซ่อนอยู่ในกลางดงหญ้ารกทึบ
แต่ว่านอกจากได้ยินเสียงคนตั้งวงเล่ากันแล้ว
ได้ยินเสียงคนร้องเพลงงิ้วดังกล้องกลางวานไปทั่วป่าเลย
คงจะดังมากจริงๆนะคะเพราะว่าพี่เขาบอกว่ากึกก้องทั่วป่าเลย

เจอแบบนี้ใครจะอยู่ได้ล่ะคะพี่เขาโกยปลาราบเลยค่ะ
เล่าให้เราฟังด้วยไปฟังเสียงของพี่เขาหน่อยค่ะ

ป่าช้านี้มันตั้งตั้งอยู่กลางป่าเลยใช่ไหมกลางป่าเลย
มาเสียงดังมากลัวจะมาเผาป่ากันก็เลยมาสำรวจดู

ก็เลยอยากอยากอยากดูว่าเราอยู่กู้ภัยอะเราเราเราอยากจะรู้ว่า ตอนนั้นไม่กี่ทุ่ม
เข้ามาตีสองเข้ามาตีสองแล้วตกใจไหมเห็นตกใจขับมอไซค์หนีเลย
ขับมอเตอร์ไซค์หนีเลย น่าตกใจวิ่งป่า ราบเลยค่ะครับ
เล่าให้ฟังนะคะ แต่พี่เขาก็กล้ากลับมาในช่วงกลางวันนะ
เช้ากลับมาเล่าให้ฟังเลยน่าฮวงซุ้ยเลย ก็ยังน่ากลัวอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับที่นี่นะคะชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่า
หลุมศพนี้เป็นหลุมศพของคนจีนมีมานานแล้ว
แล้วก็มีหลุมเดียวกลางป่าอยู่ในสภาพปล่อยทิ้งรกร้างแบบนี้
คือไม่ใช่แค่พี่สมพรเท่านั้นที่เคยเจอแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าก็จะเจอสิ่งลี้ลับต่างมากมาย
เวลากลางคืนปกติก็จะไม่ค่อยมีใครที่จะกล้าเฉียดเข้าไปใกล้
เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะคะ